มากันที่ฟลุ๊กไอน้ำกันบ้างดีกว่าเผลอแป๊บเดียวตอนนี้คุณฟลุ๊กมีลูกสองคนแล้วนะจ๊ะ
ล่าสุดค่ะกลับมาจับไมค์ร้องเพลงให้เราได้ติดตามกันอีกครั้ง
ซิงเกิ้ลที่มีชื่อว่าถ้าเขาไม่กลับมา
เพลงนี้เนี่ยบอกเลยนะว่าโอ้โห
ยอดวิวเนี่ยถล่มทลายทะลุเก้าล้านเจ็ดแสนแล้วนะคะ
ทำเอานักร้องหนุ่มแฮปปี้สุดสุดซึ่งวันก่อนค่ะ
เจ้าตัวควงภรรยาสุดสวยมาโปรโมทเพลงที่ไทยรัฐทีวีใช่ไหม
คุณแม่ก็สวยคุณพ่อก็หล่อแบบนี้นี่เอง
ถึงว่าลูกชายคนโตใช้แววความหล่อแต่เด็ก
แบบนี้จะดันเข้าสู่วงการบันเทิงหรือเปล่าไปถามกันหน่อยจ้า
ก็ร้องเพลงได้นะคะแต่ว่า เขาก็ยังไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่

เริ่มมัธยมเพื่อนกลุ่ม เด็กมหนึ่งด้วยกัน
เขาจะเริ่มสนใจกีฬาเล่นบาสเล่นฟุตบอลอะไรอย่างนี้ไงครับ